ภรรยาของคุณปอทฤษฎีจะได้เห็นว่าเธอมีการโพสต์คลิปวิดีโอค่ะ
พร้อมกับข้อความที่บอกเลยว่าอ่านแล้วตื้นตันใจสุดค่ะ

โดยในคลิปแรกก็เป็นการประมวลภาพถ่ายของปอทฤษฎีนะคะแล้วก็โบแวนด้า
รวมไปถึงน้องมะลิด้วยได้เดินทางไปเที่ยวด้วยกันตามสถานที่ต่างค่ะ
ซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงความรักความผูกพันและความอบอุ่นของสามคนพ่อแม่ลูกนะคะ
โดยคุณโบเองก็มีการเขียนคำบรรยายในคลิปอย่างสุดซึ้งด้วยมีใจความว่า
พ่อปอจ๋าทำไว้ให้มะลิดูนะลูกไว้หนูโตแล้วแม่จะเล่าให้ฟังนะคะ
ว่าแต่ละภาพที่พ่อปอจ๋าถ่ายรูปให้หนูนั้นความรู้สึกของพ่อปอจ๋ารู้สึกยังไง
คิดถึงสุดหัวใจนั่นเองค่ะ
เชื่อว่าใครที่ได้อ่านข้อความนี้ต้องรู้สึกประทับใจแล้วก็ชื่นชมในบทบาทความเป็นแม่โบที่มีต่อน้องมะลิลูกสาวตัวน้อย
และก็ความเป็นภรรยาที่มีหัวใจยิ่งใหญ่แล้วก็เข้มแข็งไม่แพ้ผู้เป็นสามีนั่นเองนะคะ
นี่ก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวบนไอจีครั้งแรกของคุณโบหลังพิธีพระราชทานเพลิงศพคุณปอทฤษฎีค่ะ
ซึ่งในวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมทางครอบครัวสาวงก็จะนำเท่ากระดูกของพระเอกหนุ่มไปลอยอังคารที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนั่นเองค่ะ